คุณผู้ชมฮะกราบไหว้องค์พระกันแล้วเนาะ

ไปขอโชคลาภจากตะเคียนครับ

เมื่อวานนี้ผ่านมาหยกเองนะ

ยังหมาดอยู่เลยนะแผล

แต่แผลอะไรก็ไม่ได้น่ากลัวหรอก

คุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขามากันเยอะต่าง

เพื่อขอพรกับต้นตะเคียนต้นนี้ที่อยู่ข้างทาง

แล้วคุณดูมีรูปภาพด้วย
เนี่ย มีคนเขาเอารูปภาพเหมือนเป็นภาพวาดเจ้าแม่ตะเคียนไปตั้งเอาไว้
แต่ไม่แน่ใจภาพวาดหรือภาพถ่ายนะ

คุณขับรถผ่านไปตรงเส้นบริเวณนี้แล้วเห็นต้นตะเคียนต้นใหญ่
แล้วแถมมีมีชุดไทย

คุณผู้ชมฮะแถวนี้อยู่ที่อุทัยธานีนะคุณผู้ชมนะ
แล้วคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเขาก็ตั้งคำถามว่า
เอ๊ะทำไมต้นตะเคียนต้นนี้ถึงมีคนมาสักการะกันเยอะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนต้นตะเคียนแถวนี้มีเพียบนั่นแหละ
ก่อนที่จะมีการตัดถนนต้นตะเคียนเยอะมาก
แต่เมื่อมีการสร้างถนนตัดผ่านตรงนี้เขาก็ต้องมีการโค้นต้นไม้โค้นต้นตะเคียนลงมา
เหลือแค่ต้นต้นนี้ เหลือต้นเดียวที่อยู่ข้างทางไง
เหมือนเหลือรอดอยู่แล้วก็ทำให้หลายคนมีความเชื่อ
เพราะว่าเมื่อใครต่อใครผ่านไปยังถนนเส้นนี้
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าเห็นผู้หญิง เห็นผู้หญิงสาวอยู่ข้างทาง
บางครั้งบางครามาในชุดไทย ทีนี้เราก็มีความเชื่อกันไง
โอ้โหจุดทูปเสียงทายไปเมื่อสักครู่ไม่ทันได้เห็นไฟมันสว่างว่าพอดี
รถขับผ่านไง พอมันผ่านนี้มันก็วาบทีผ่านทีวาบที
เอางี้ละกันเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ต้นตะเคียนที่นี่จะให้โชคให้ลาบหรือเปล่าเราไม่รู้
แต่อย่างนี้รีบมุมออนจากความเศร้าแล้วมาว่ากันต่อในงวดต่อไปดีกว่าฮะ
เดินหน้าเดินหน้าต่อไปชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ